น้ำหูน้ำตาไหลกันเลยทีเดียวเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้เล่าให้ฟัง

เธอก็ไม่สามารถนำบทเพลงดังที่เคยสร้างชื่อกับตัวเอง
นะไม่ว่าจะเป็นไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้
ไงง่องงิโยนใจให้หมากินแล้วก็เพลงดังอีกเพียบเลยค่ะ
เอามาร้องไงร้องไม่ได้เพราะว่าอะไรติดลิขสิทธิ์นั่นเองค่ะ
ซึ่งคุณตั๊กกะแตนเขาไม่ได้ซื้อมา
แต่ทุกครั้งที่ไปแสดงดนตรีที่ไหนเอาไงก็เพลงมันดังอะ
แฟนเพลงก็เลยมักจะขอให้ตะกะแตนร้องเพลงนี้หน่อยสิเพลงนี้หน่อยสิ
เธอก็เลยเอางี้อยากจะเอาใจแฟนคลับเหมือนกันแต่ไอ้ลิขสิทธิ์ก็กลัวเหมือนกันเอายังไงดี
ก็เลยแก้ปัญหาด้วยการร้องเพลงเพียงแค่เจ็ดคำเท่านั้น ได้ทุกเพลงแต่ว่าร้องให้เจ็ดคำนะ

คลิปที่สาวตะกะแตนทำการร้องเพลงเจ็ดคำหยอกกับแฟนเพลงนี่นะ

พูดถึงเยอะมากในโซเชียลค่ะคุณผู้ชมนะ

แต่งานนี้ค่ะพี่คนสนิทสุดแสนใจดีแม่พระของน้องนะคะ

พี่เอเนี่ยมีโอกาสได้ไปร่วมแสดงละครกับคุณตั๊กกะแตน

เรียกพี่เอเลยนะคุณแม่นะ
ทำการเคลียร์ใจแล้วก็สร้างความสุขให้ลูกสาวนะคะ

ลิขสิทธิ์เพลงทั้งหมดซื้อให้ลูกแตนค่ะ
นำไปทำการแสดงร้องเพลงได้เป็นระยะเวลาหนึ่งปี
นับจากนี้เป็นต้นไปนะฮะ
ทำเอาสร้างความเซอร์ไพรส์คุณดูสิตั๊กกะแตนโอ้ป้องปากเลยตกใจบอด
น้ำตาตะกะแตนแตกกันเลยทีเดียวค่ะ
ให้คุณผู้ชมไปดูคลิปกันหน่อยจ้า
แม่ก็คือแม่นะลูกนะ สิ่งที่แม่ให้ลูกได้ในวันนี้ ค่ะแม่
แม่มีสิ่งจะมอบให้ลูกนะลูกนะ
ทางบ้านขาต่อไปนี้ตั๊กแตนชลดา
ไม่ต้องร้องเพลงแค่เจ็ดคำแล้วนะคะ
พี่เออะไปซื้อลิขสิทธิ์เพลงทุกเพลงให้ลูกหมดแล้ว
แม่ให้ลูกแม่ให้ลูกจริงๆแม่ให้ลูกจริงๆนะ นะลูกนะ นะแม่ให้ลูก
ต่อไปนี้ลูกไม่ต้องรอแค่เจ็ดคำแล้วลูกเอ้ย
ลูกร้องพันคำไปได้เลยลูก
อยู่ห้องเช่า กินข้าวริม
ทาง ทำงานรับจ้างใน

นั่นเอ็ดดูมากคุณผู้ชมค่ะ
ก่อนหน้านี้พี่เอเขาอยากจะจ้างตั๊กกะแตนไปร้องเพลงให้คุณพ่อฟัง

แล้วพอมารู้ว่าเอ้าร้องไม่ได้เลยทำไงดีนะคะ

บอกว่าเขารู้จักกันมาตั้งสี่ห้าปีแล้วนะคะ
อะเล่านิดนึงพี่ตั๊กกะแตนบอกว่าโอ้โหตั้งแต่ทราบข่าวมา
น้ำหูน้ำตาไหลค่ะส่งคลิปมาบอกความรู้สึก

ที่แรกเลยนะคะน่ารักมากนะ
ห่มร้องไห้ไปด้วยบอกว่าดีใจมากเลย
เพราะคิดว่าจะไม่ได้ร้องเพลงเหล่านี้อีกต่อไปแล้ว
ตั้งแต่ที่ก้าวออกมาเป็นศิลปินอิสระ
แต่พอวันนี้ได้รับข่าวดีจากพี่เอ

ต่อจากนี้เป็นต้นไป๑ปี

ตะกะแตนวอร์มเสียงรอแล้วนะคะเต็มที่อยากจะขอเพลงไหนจะร้องเพลงให้แฟนเพลงมีความสุขทั่วประ
เทศค่ะ ซื้อลิขสิทธิ์ ดีใจมากค่ะที่พี่เอสุภาชัยนะคะ ซื้อลิขสิทธิ์เพลงทั้งหมดของตั๊กแตนนะคะ ให้ตั๊กแตน
ร้องหนึ่งปีเต็มนะคะ ต้องขอบคุณกราบขอบคุณพี่เอสุภาชัยมากๆเลย ขอให้พี่เอ แบบมีความสุขมากๆ จากบุญกุศลครั้งนี้ คือแตนไม่เคยคิดว่าแตนจะกลับมาร้อง
ตั้งแต่วันที่แตนแบบก้าวออกมาอิสระแต่วันนี้พี่เอทำให้แตน

เจอกันหน้าเวที
พร้อมกับอัดอั้นบั้นเอวค่ะ
อีกคนนึงที่บันเทิงไทยรัฐขอขอบคุณเลยนะ

ขอบคุณมากจริงค่ะส่งคลิปมาให้ส่งข่าวมาแจ้งบอกเราเนาะ
ค่ะคุณผู้ชมทางด้านพี่เอสุปชัยนะ
เมื่อวานนี้ค่ะเขาก็มีคิวออกงานอีเวนต์
ก็ได้พูดถึงเรื่องนี้เอาไว้ด้วยนะว่าพี่เอเนี่ย
ไม่ได้เปย์แค่ผู้ชายนะคะลูก
ผู้หญิงพี่เอก็เปย์เหมือนกัน

ก็ต้องดูแลกันไปจนวันตายจ้า เรื่องราคาขอไม่บอกไอ้เนี่ยค่ะคุณพ่อพี่เอเป็นคนชอบเพลงตั๊กแตนมาก
เคยจ้างตะกะแตนไปร้องเพลงวันเกิดให้พ่อดูไม่เป็นไรแล้วนะลูกต่อไป
นี้ลูกจะไม่ต้องร้องแค่เจ็ดคำแล้วเพราะว่าแม่ซื้อลิขสิทธิ์ทั้ง
นะคะลูก ยอดค่ะแม่ สุดยอดเลยค่ะ ยังไงพี่แจ๊คมีหลักฐานอะไรคะ ดิฉันก็ได้คุยกับ
แม่เอเหมือนกันแม่เอพูดเหมือนกับตั๊กแตนเลยบอกว่ารักลูกนะคะ เธอจะไปขออะไรเขา
ขอร้านส้มตำนี่ค่ะ ขอกินฟรีตลอดชีวิต

ขอส้มตำตลอดทั้งหนึ่งปี

หลังจากนี้ต่อไปเราจะได้มาร้องเพลงกัน
อยู่บอกว่าหลังจากนี้ต่อไปเราจะได้มาร้องเพลงกัน
แต่พ่อได้เปิดพม่านกัน

ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ
แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์
และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ